มีหนึ่งนักสู้ที่เราต้องเชียร์นักมวยนะครับ

ศรีสะเกษสรุวิสัยนะครับจะไป

เป็นการล้างตาอีกครั้งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกานะครับ

ตามลักษณะนะครับลักษณะของปาก

ชาวนิคารากัวแต่ใครจะรู้บ้างว่า

ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแค่ไหนแล้วครับ

ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ

อายุสิบสามปีแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ย
สับสนเพราะว่าอยากให้เรียนหนังสือมากกว่า

ด้วยเงินติดตัวเพียงแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้น

นอกจากนั้นศรีสะเกดจะเคยทำงาน

ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแต่ก็ไม่ย่อเท้า

นำเงินที่ได้ส่งแฟนสาวนะครับ
จบระดับปวสพร้อมกับพัฒนาตัวเอง
ก่อนจะก้าวมาชกมวยสากลในที่สุด

สามารถคว้า เข็มขัด แชมป์ที่ว่างในรุ่น ว่าเราทำ ไม่ได้

ชาวอินโดนีเซียจากนั้นสามารถป้องกัน

เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ที่ชนะ

ยกที่แปดคว้าแชมป์ในรุ่น
ซุปเปอร์ฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของสภา
ก่อนจะมาชนะโรมันกอนซาเลส

ชก สี่สิบหก ครั้งก็เป็นประวัติศาสตร์
ที่โลกจะต้องจารึกทำให้ศรีสะเกษ
ก้าวขึ้นเป็นแชมป์โลกพร้อมกับสถิติ

ร่วมเป็นกำลังใจให้กับศรีสะเกษสอรุ่งวิสัย นักชกพลังใจเกินร้อยนะครับป้องกันแชมป์เอาไว้ให้ได้ในไฟล้างตากับโรมันกอนซาเลสคู่ปรับเก่าที่จะมีขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนนี้
เวลา เก้าโมงสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยครับ

รู้จักเป็นอย่างดีนะเป็นนักสู้เหมือนกัน ครับผม